คุณผู้ชมคะความคืบหน้าสำหรับที่มีกลุ่มคนที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็เกิดเขม่นกันจนมีผู้บาดเจ็บ
นำผู้บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาลบางสะพานน้อยประจวบคิริขันแล้วก็ตามกันมาตีกันต่อที่หน้าห้องฉุกเฉิน
จนทั้งเจ้าหน้าที่พยาบงพยาบาลเขาต้องล็อกประตูห้องเพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมามอบตัวแล้วเก้าคนค่ะแต่ในคลิปเนี่ยยี่สิบกว่าคนนะคะ
มามอบตัวแล้วเก้าคนทั้งสองแก๊งเลยนะแบ่งเป็นอย่างละครึ่งครึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
โดนไปสามข้อหา อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ
ยกพวกตะลุมบอลกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่ห้องฉุกเฉิน
ตำรวจก็อยู่ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะตีกันแบบเนี้ย
ล่าสุดหัวค่ำวันนี้ล่ะค่ะเดินทางเข้ามอบตัวแล้ว
ซึ่งวัยรุ่นสองกลุ่มที่ตีกันก็คือหนึ่งกลุ่มท่าม่วงอำเภอบางสะพานน้อย
ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเกาะยายฉิมค่ะอยู่อำเภอบางสะพาน
กลุ่มท่าม่วงกับเกาะยายฉิมเล่นน้ำสงกรานกันที่บ้านหนองหัดไทย
ไปเจอกันตรงนั้นแล้วตีกันทะเลาะวิวาดกัน
ตำรวจเข้าไประงับเหตุแล้วนะคะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้บาดเจ็บสองคน
ก็เลยนำตัวไปที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อยไปรักษา ก็ตามมามาดูเพื่อนนะคะ
ฝั่งเกาะยายฉิมก็มาสิบกว่าคนฝั่งท่าม่วงก็มาอีกสิบกว่าคน
เอ้าเจอกันที่หน้าห้องฉุกเฉินอีกอดใจไม่ไหวจริงจริง
เจอกันถึงขนาดนี้แล้วก็เลยทะเลาะวิวาสกันต่อเลยค่ะ
ทีนี้กลุ่มท่าม่วงเนี่ยมามอบตัวหกคนกลุ่มเกาะยายฉิมมาสามคน
ทั้งหมดยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งไปสามข้อหานะคะ
ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายจนมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ร่วมกันทะเลาะอย่างอื้ออึงในที่สาธารณะแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งบ่ายที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อยด้วย
แล้วก็ไปดูจุดเกิดเหตุที่ที่เกิดเหตุหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
มีนายสามารถธีรศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็นายแพทย์สมพงศ์พัฒนกิจภัยโรธผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานน้อยมาต้อนรับค่ะ
ก็มาร่วมประชุมสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่า
จากการลงมาติดตามการทำงานของตำรวจภูทรที่ประจวบเนี่ยนะ แล้วก็ตำรวจสภบางสะพานน้อยด้วย
ก็สั่งให้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างรัฐกลุ่มแล้วก็รอบครอบแล้ว
โดยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในลักษณะคล้ายกันในโรงพยาบาลเนี่ยมันมีสี่ที่ไง
ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอไปอีกที่หนึ่งที่ชายภูมิก็มี ครับ
ป้องกันเป็นหลักตอนนี้ได้ตัวผู้ก่อเหตุครบทุกเหตุแล้ว
ก็ต้องนำข้อกฎหมายทุกส่วนมาใช้อย่างเข้มงวดที่สุดค่ะ

ซึ่งคดีนี้มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็รองมาดูแลเรื่องนี้แล้วนะคะจะได้เกิดความรัดกลุ่ม
ส่วนพันตำรวจเอกณัฐพลโกมินชาติผู้กำกับการสภ.บางสะพานน้อยบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งเก้าคนที่เดินทางมามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา
ชี้แจงด้วยว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไม่ใช่บุตรหลานของผู้มีอิทธิพล
หรือผู้กว้างขวางในพื้นที่ค่ะก็น่าจะสามารถส่งฟ้องศาลได้ในสัปดาห์หน้า
ซึ่งผู้บังคับบัญชามีการแต่งตั้งพนักงานสอบสวนเพิ่มอีกสามนายด้วย
จะได้สอบปากคำลงลึกในรายละเอียดเพิ่มเติม
บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเหตุการณ์แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายด้วย
อย่างที่บอกมีพระพุทธรูปถูกนำมาใช้เป็นอาวุธนะคะครับ
ก็เสียหายไปด้วยเสียงพระเนี่ยแตกเลย อืมอ่าต้องหาทางเรียกค่าเสียหายให้หนักหนักด้วยนะฮะ
บางทีพวกนี้ไม่กลัวหรอกคุกอะนะครับ อ่า ไม่มีเงิน